เห็นลีลาน่ารักของน้องกันไปแล้วอยู่ในงานบุญใช่ไหมคะ
คราวนี้ก็ยังคงอยู่ที่งานบุญงานกระถิ่นนี่แหละคุณผู้ชมเป็นเทศกาลในช่วงหลังจากออกพรรษานะคะ
แต่ว่างานนี้สิแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีพลุโบราณด้วย
บางคนไม่รู้จักมันคืออะไรเสียงมันเป็นแบบไหนอนุภาพมันจะแรงขนาดไหนไปดูจ้า

ก็ใช่อะสิแล้วเนี่ยต้องมายืนหลบหลังกำแพง
ต้องระวังเหมือนกันนะจุดพลุเนี่ยไม่ใช่ว่าง่าย
จุดแล้วก็ต้องพูดว่าระเบิด

แต่นี่เขาจุดพลุค่ะเป็นพลุโบราณขนาดใหญ่ทำจากไม้ไผ่ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านบ้านดอนบมหมู่หกตำบลแวงนางอำเภอเมืองสารคามเนี่ย
เขาทำขึ้นมาเพื่อใช้ในงานบุญกระถิ่นสามัคคีของหมู่บ้าน
ครับพลุเสียงโบราณนี้นะคะ
ถือว่าเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนั่นแหละ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยชาวบ้านมักจะจุดกันในงานกระถิ่น
เพื่อเป็นการบอกกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านให้ได้ทราบกัน
แต่ปัจจุบันนี้ค่ะการทำพลุเสียงโบราณก็เริ่มเลือนหายไปหลายที่แล้ว
สำหรับพลุเสียงโบราณนี้คุณผู้ชมมีความยาวประมาณเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ
จะใช้เชือกที่ทำจากไม้ไผ่จำนวนสามลำ
เอามาเล้ามาเล้าแล้วก็ถักต่อกันเป็นเชือกเส้นยาวร้อยเมตรค่ะ
แล้วก็เอามาพันรอบกระบอกไม้ไผ่เส้นผ่านศูนย์กลางสิบเซนติเมตร
จำนวนสามกระบอกนี่แน่นหนาถาวรเป็นวัสดุธรรมชาติ
ระหว่างพันรอบนี่นะคะก็ยังใช้กาวที่ทำมาจากข้าวเหนียวด้วย
ให้มันยึดติดทาไปนะคะมันติดกันแล้วก็เพิ่มความทนทาน
จากนั้นก็ใช้ดินปืนน้ำหนักสามกิโลกรัมอัดลงไปในบั้งไม้ไผ่แล้วก็
จุดนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนมันเป็นเรื่องความชำนาญนะ
ปืนเข้าไปแบบนี้บางทีถ้าทำผิดพลาดก็ระเบิดได้ ใช่ไหม
นะคะอันนี้ชำนาญจริงแล้วจากนั้นเนี่ยก็ติดชนวน
ลากออกมาแบบนี้สุดท้ายก็ทำการจุดได้เลย
เพราะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครับโดยเวลาจุดนี้นะคะ
จุดทีนึงดังไกลไปถึงสิบกิโลเมตรเลยนะ
แล้วมันก็อนุภาพรุนแรงมากเหมือนกัน
ถามว่าแล้วปัจจุบันนี้นะคะเขาทำกันไหม
ราคาเท่าไหร่ก็มีคุณผู้ชมแต่ว่าปรับเปลี่ยนวัสดุ
หน่อยให้เป็นท่อเหล็กนะคะส่วนราคาประมาณ สามพันถึงสี่พัน บาทต่อบ้าง
ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่คือสัญลักษณ์นะของการทอดกระถิ่นของชาวบ้านดอนดม
เขาทำแบบนี้เป็นประจำทุกทุกปีเลย เขาจะใช้ผู้ที่มีความชำนาญการในการทำด้วยนะ
อันนี้บอกไว้ก่อนสำหรับน้องหนูใครเห็นแล้วอยากจะไปลองทำดูบ้าง
ให้มันมีเสียงเป็นแบบฉบับของตัวเองเฮ้ยเราเห็นกันมาเยอะแล้วนะ
อันตรายค่ะเด็กบางคนเนี่ยมือขาดก็มีได้รับอุบัติเหตุบาดเจ็บกันไป
นี่ฝากเตือนด้วยความเป็นห่วงเป็นใหญ่นะแต่ให้ดูภาพบรรยากาศการทำบุญ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นเขาก็มีปล่อยโคมนะมีกิจกรรมที่ชาวบ้านเขาทำกัน
เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาก็เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์
ของความเชื่อของวิถีและวัฒนธรรมของชาวบ้านนะคะ